ช่วงนี้เอาให้เบาหวานขึ้นตากันไปข้างหนึ่งเลยนะจ๊ะ
สำหรับคู่รักเรียกได้ว่าเป็นข้าวใหม่ปลามันแล้วกันเนาะ
สำหรับเคนภูมิแล้วก็เอสเตอร์
โอ้โห คุณข้าวใหม่ปลามันนี่มันต้องแต่งงาน เอาเหรอเอา

เออมันเห็นแบบในไอจงไอจีคิดถงคิดถึงอะไรเยอะแยะมากมาย
และรักครั้งนี้ของเขาก็ดูเหมือนว่าคุณแม่จะไฟเขียวซะด้วยนะจ๊ะ
ฟังฝ่ายหญิงพูดไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะ

คุณผู้ชมต้องบอกเลยนะว่าสถานะของคู่นี้

แล้วก็แฟนคลับก็จ้องจับผิด
ไม่มีคู่ไหนเอ้ยไม่มีแฟนคลับต้องจับผิดเหมือนคู่ไหน

เขาบอกว่ามันชัดเจนตั้งแต่ออกสตาร์ทถูกไหม
ตั้งแต่เขาเริ่มโพสต์ภาพที่มันเหมือนกัน
แล้วก็ออกมาบอกว่ามันคือความสุขของกันและกัน
และความสวีทก็ยังทะลุทะลวงไปถึงอินสตาแกรมของทั้งคู่ด้วย
บอกแล้วนะจ๊ะว่าคู่นี้เนี่ยเขาหวานไม่หวั่นแฟนคลับแอนตี้เลยทีเดียว
ที่สำคัญคุณแม่ของฝ่ายหญิงไฟเขียวมาก
ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะไปได้สวยขนาดไหนไปฟังกันดูจ้ะ

เป็นไงบ้างคะพอเจอกันแล้วมีการพูดคุยอะไรยังไงบ้างเอ่ย

คิดถึงกันอะไรอย่างนี้มีถ่ายรูปคู่อะไรอย่างนี้
เธอลงรูปเราเป็นครั้งแรก อ๋อ

เพราะปกติแม่เอสเธอร์ห่วงลูกมาก

กลับมาครั้งนี้มีของกำนันให้แม่ไหม

ก็เรื่อยดีกว่าครับเรื่อยก็ดูไปเรื่อยครับ

เพราะว่าเราก็คิดว่าเราก็โอเค

มันก็คือชีวิตประจำวันของคนธรรมดา
ผู้จัดการเราเหมือนกับว่าตำหนิเบา

ก็ เอ่อจ
จริงอาจจะเป็นห่วงมั้งครับ

เพราะว่าถ้าตำหนิก็คงอาจจะตำหนิแบบนานแล้ว